สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองเองนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาร้านอาหารร้านหนึ่งที่ดูภายนอกแล้วเนี่ย

แต่จริงแล้วเขาคือร้านอาหารของคนรุ่นใหม่
ที่ยอมลาออกจากงานประจำที่ได้เงินเดือนหลักแสน

ว่าแต่ว่าร้านที่ว่าเขาขายอะไรและเป็นยังไง

ซึ่งร้านที่น้องใบตองพากันมาในวันนี้ก็คือ
ร้านวัวทองโภชนานั่นเองล่ะครับ
ตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง
ซึ่งซอยนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับปรายศนีย์กลางบางรักพอดีพอดี
แต่หากเราดูที่การตกแต่งร้านเนี่ย
ก็อาจจะนึกว่ายกร้านมาจากประเทศจีนกันเลยทีเดียว
ซึ่งเส้นทางการสร้างธุรกิจของคนรุ่นใหม่
ที่อยากจะมีกิจการเป็นอย่างไร
ตามน้องใบตองไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ

เป็นคนจีนที่เกิดที่จีน แต่มาโตที่ ไทย อ๋อเหรอ
งั้นแปลว่าพี่ซายต้องแบบแนะนำตัวเอง
แนะนำร้านเป็นภาษาจีนได้

เขาไม่ทานเนื้อเยอะ คนไม่ทานเนื้อเยอะเราก็เลย

ภาคเหนือของจีนค่ะเป็นสูตรของที่บ้าน ทรายเองอ๋อ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนอะคะ?
จะมีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นที่มาทาน
แล้วก็ชอบแล้วก็จะนึกถึงที่บ้าน

พี่ชายอยากรู้แล้วว่าแต่ละเมนู

เดี๋ยวขอให้พี่ซายเสิร์ฟมาให้พี่ตองเลย

ตุ๋นวัวทองโภชนาและก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวทองโภชนาเส้นใสซึ่งเส้นที่ใช้นั้นเรียกว่า
ลักษณะของเส้นจะคล้ายกับเส้นบุกแต่มีความเหนียวนุ่มกว่าโอ้ยอธิบายอย่างเดียว

เราลองไปฟังกลุ่มลูกค้ากันดีกว่าครับ

อาหารดีค่ะ ถูกใจทั้งคน

ตัวเนื้อเปื่อยนี่ก็จะแบบชิ้นใหญ่มากค่ะ
ถ้าเกิดมาทำงานเนี่ยจะมากินร้านนี้บ่อยอยู่ The food is amazing, it's really delicious.

มีลูกค้ามาการันตีกันถึงขนาดนี้เนี่ย

จะมีเมนูไหนที่น่าสนใจอีก

ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียวนะ

ได้ค่ะอันนี้จะเป็นเกี้ยวนะคะ

จะเป็นไส้หมูกับกุ้ยช่ายนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นผัดถั่วแขกหมูสับ นะคะ

เริ่มจากเต้าหู้ทอดหน้าหมูกุ้งก่อน นะคะโอเค

เต้าหู้อะไม่หนาไม่แข็งไม่กระด้าง
และที่สำคัญคือแห้งแบบไม่อมน้ำมัน

อันนี้เป็นเกี๊ยวหมูนะคะไส้กุ้ยช่าย

ชาไหมเดี๋ยวลองดู

หอม ของทั้งกุ้ยช่ายแล้วก็น่าจะเป็นน้ำลาดใช่ไหมคะ

ตัวเกี้ยวก็คือเกี้ยวแป้งเขาแบบกำลังดี

ด้วยยำสาหร่ายจีนที่นำเข้าจากจีนเลยค่ะ

เคี้ยวกรึบๆแล้วเปรี้ยว

เป็นเมนูอาหารจีนที่แบบรสชาติไม่จืด

พี่แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

คือว่าเขาจะมีกลิ่นของเต้าหู้
เหมือนจะเข้มข้นกว่าที่ที่เคยกินที่อื่นมา

มาพูดถึงเรื่องของร้านนี้

พี่ซายกับหุ้นส่วนทำอะไรกันมาบ้าง

เป็นเลขานุการของกรรมการผู้จัดการ
เป็นบริษัทลูกของรัฐบาลจีนค่ะ

อยากมาทำธุรกิจร้านอาหาร

เรารู้สึกว่าเราจะทำงานบริษัทได้ กี่ปี ค่ะ
ซึ่งจุดที่พี่ซายคำนึงถึงนั่นก็คือ
เรื่องของอนาคตที่อยากจะสร้างรากฐานไว้ให้กับตัวเองในวันข้างหน้า
ได้ตัดสินใจลาออกมาสร้างกิจการเป็นของตัวเอง
โดยอาศัยสิ่งที่ตนเองคุ้นเคยนั่นก็คือ
เต้าหู้จากโรงงานของคุณแม่
และสูตรอาหารของคุณน้าจากเมืองจีน
มาทำร้านอาหารนั่นเองล่ะครับ
ส่วนหนึ่งมาจากคุณแม่คือมาจากตัววัตถุดิบตัวเต้าหู้
ที่บ้านเราเป็นโรงงานเล็กๆทำเต้าหู้อยู่แล้ว
อีที่อยู่ที่จีน ทำอาหารเก่งกว่าคุณแม่ก็พา ค่ะ

ไปเรียนรู้สูตรอาหารที่นั่นด้วย
คือผู้จัดการก็ต้องรู้สูตรเรียนอยู่นานไหมคะ

สิบคนจับได้หมดเลย
เราใช้เทคโนโลยีในการถ่ายคลิปกลับมาด้วย

เดี๋ยวใบตองจะขออนุญาตพี่ซาย
แอบแบบสอนสูตรการทำอาหารจีนเล็กน้อย

ซึ่งเมนูที่พี่สายจะเอามาเผยให้เห็นกันจะ
นั่นก็คือเกี้ยวราดซอสพริกเสฉวนและโลเพกยัน
หรือว่าลูกชิ้นหัวชัยเท้าแบบจีนนั่นเองล่ะครับ
โดยที่ตัวไส้ของเกี้ยวนั้นทำมาจากหมูสับผสมกับกุ้ยช่าย
ส่วนโลเพ็กยันนั้นก็ทำมาจากหัวชัยเท้า

ทั้งปลาหมึกและกุ้งคลุกเคล้ากับหมูสับนั่นเองล่ะครับ

ไม่น่าประจานกันแบบนี้เลยนะคะ
กันแบบนี้เลย นะคะ อีกด้านมี ไหมคะใบตองใบตองอีกด้าน เกี๊ยวผ่านไปไปทางนู้นบ้างค่ะ

แล้วพี่แอนกลมแล้ว แต่

แต่ว่าคือช่วงโควิดร้านเราต้องมีกำไร
เราขอเป็นลูกขนาดเล็กลงนิดนึง

โอ้โหเกือบใช้ได้เลยนะครับพี่แอน
ซึ่งนอกจากสองเมนูที่พี่ซายเอามาสอนเราในวันนี้
ทุกทุกเมนูของทางร้านเนี่ยครับ
พี่สายก็ต้องควบคุมคุณภาพให้ออกมาดีที่สุด
นอกจากนี้ก็ต้องคอยตั้งรับกับปัญหาต่าง
ที่พร้อมจะเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวอีกด้วยล่ะครับ

เฮ้ย จริงแต่เพื่อนพี่น้องทั้งนั้นเลย จริงเหรอ โทรบอก แต่ว่าพอหลังจากประมาณสักเดือนหนึ่งจริงๆอะ
เริ่มสู่ความเป็นจริง จริงละ

ยังมีลูกค้าเข้ามาบ้าง
อยู่ๆก็มีรายการมาขอถ่ายทำ

ต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องของโชคด้วย

บอกกับตัวเองเลยรวยแล้วว่ะรวยแล้ว

สามารถที่จะทำงาน สิบห้า วัน

ไปอยู่ที่อื่นแล้วมันดีกว่า

ดวงดีได้บริวารดีได้คนทำงานดี

ซายได้ประสบการณ์อะไรยังไงมาบ้าง

ทำตรงนี้แล้วคือทำให้เรารู้เลยว่า

นำไปปรับปรุงนำไปพัฒนาใช่ใช่

เราได้ลูกค้าดีๆเยอะๆมากๆจริงๆค่ะ

ที่ลาออกจากงานประจำมาเปิดแบบนี้

ทุกครั้งที่เราแบบเราทำงานแล้วคือลูกค้า happy
สิ่งที่เราดีใจที่สุดคือ

ลูกค้าที่มาบอกเราว่ากินแล้วอร่อยมากเลย

จริงเราเปิดร้านอาหารมาสามปีกว่า

หนึ่งคือรสชาติอาหารสองคือความสะอาดสามคือบริการ
สามสิ่งนี้ถ้าคุณไม่ทิ้งแล้วคุณมีครบในร้านอาหาร
ยังไงร้านอาหารก็ต้องไปได้ ค่ะ ใช่มัน เป็น หัวใจของ เรา
ยังไงก็ร้านอาหารเจริญเติบโตรุ่งเรืองแน่นอน
และนี่ก็คือบทสรุปการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่
บนเส้นทางที่ต้องแลกด้วยความยากลำบากของร้านวัวทองโภชนา
ซึ่งผลตอบแทนอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การสร้างรายได้
แต่ยังเป็นความสุขที่ได้รับจากการทำกิจการด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
เรียกว่าคิดไม่ผิดที่ยอมแลกกับความมั่นคงของเงินเดือนจริงเลยล่ะครับ
ร้านบัวทองโภชนาของเรานะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าทุกวันค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นศุกร์เสาร์เราจะปิดสี่ทุ่ม
หรือเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก นะคะของวัวทองโภชนาได้เลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ซายนะขอบคุณมากเลยค่ะ